คุณผู้ชมครับไปดูโจรแสบที่เชียงใหม่แต่งตัวคล้ายกับจะไปออกกำลังกายเพื่อตบตาคน
แล้วเข้าไปที่ค่ายมวยไปงัดค่ายมวยเข้าไป
แต่อุปกรณ์คือเขามีสีสเปรย์เอาไปพ่นใส่กล้องวงจรปิดก่อนไม่ให้จับภาพ
แล้วสิ่งที่ทำคือก็ไปกวาดทรัพย์สินในค่ายมวยไป
แต่ว่ากล้องวงจรปิดก็จับได้บางส่วนถึงแม้พยายามจะเอาสีสเปนไปพ่นไว้แล้วก็ตาม
นี่คือเขาเตรียมการมานะนอกจากเตรียมสีสเปรย์มาจะพ่นกล้องวงจรปิดแล้ว
เห็นไหมคุณเขาใส่ถุงมือไม่ให้มีรอยนิ้วมือ
ถูกต้องเรียนตั้งแต่ใส่ชุดออกกำลังกายมาแล้วล่ะตบตาคนข้างนอก
นี่นี่มาแล้วเดี๋ยวจะเอาสีสเปรย์พ่นนะฮะสุดท้ายไม่รอดหรอกครับ
เขาก็ตามจับกลุ่มตัวได้นี่อ่าปิดบังใบหน้าใส่มงใส่หมวกกันมา
หนองควายอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ก็คนที่ก่อเหตุเนี่ย
ทราบภายหลังคือนายจักริดนี่ใส่ชุดกีฬาเข้าไป ภาพมืดไปแล้ว
เพราะว่าเอาสีสเปรย์ฉีดตรงกล้องวงจรปิดนี่นี่ขี่รถเขาปั่นจักรยานมานะ
เห็นตั้งแต่ทางเข้ามาเลยปั่นจักรยานมาอย่างสบายใจเลย
มาออกกำลังกายชิวแบบนี้คุณผู้ชมนายจักริจอินจง
หรือว่าในกายอายุยี่สิบสามปีใส่ชุดกีฬาเหมือนปั่นจักรยานเล่นออกกำลังกายนี่แหละครับ
นี่เข้าไปในค่ายมวยเรียบร้อยงัดเข้าไปในค่ายมวย
เมื่อกี้ที่กล้องดับไปคือเอาสีสเปรย์ไปพ่นใส่กล้องก่อน
ก็ไปกวาดทรัพย์สินของมีค่าไปแล้วก็ปั่นจักรยานหลบหนีไป
คือจริงแล้วคนร้ายรายนี้มาก่อเหตุแล้วหลายครั้ง
วันที่สิบห้าเมษายนมาตอนตีห้ากว่าแล้วก็ตอนหกโมงเย็น
เมษายนก็มาอีกแล้วก็กวาดไปอีกหลายรายการ
คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กไอแพดไอโฟนรถจักรยานอีก
รวมมูลค่าความเสียหายที่คนร้ายได้ไปเนี่ยสามแสน
ตำรวจสพหางดงรับแจ้งจากเจ้าของยิม
ก็ตามไปจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้
ถามว่าทำทำไมเนี่ยมาทำขโมยของทำไม อืม
ผมติดหนี้พนันออนไลน์
ไม่มีเงินไปใช้หนี้เขาก็เลยมาขโมยของ
วันที่เกิดเหตุก็เลยทำทีเป็นใส่ชุดกีฬาตบตาเขาเข้าไปในค่ายมวยไปงัด
ตามพฤติกรรมที่เห็นในกล้องวงจรปิดเลยก็ลื้อเอาทรัพย์สินไป
แล้วก็จักรยานที่ปั่นก็ขโมยมานั่นแหละฮะ

โดยทำอันตรายสิ่งกีดขวางสำหรับคุ้มครองบุคคลหรือว่าทรัพย์สินนั้นก็โดนจับเป็นที่เรียบร้อย
ใครที่สงสัยว่านายคนนี้จะไปงัดบ้านสำนักงานต่าง
โดนขโมยข้าวของไปก็สามารถที่จะไปตรวจสอบได้
ที่สถานีตำรวจที่หางดงนะครับ